ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในตำบลท้ายบ้านอำเภอ
เมืองสมุทรปราการ เมื่อนักเรียนระดับอนุบาลและคุณครูรวม สามสิบสาม คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
แต่ละคนมีอาการเวียนศีรษะอาเจียนไม่มีแรง
ขณะที่บางรายเป็นลมเล็บเขียวใจสั่นและน้ำลายฟูมปาก
หลังจากรับประทานเครื่องดื่มช็อกโกแลตจากทางโรงเรียนเพียง สิบห้า นาที
เหตุการณ์นี้เริ่มไม่ธรรมดา
เครื่องดื่มดังกล่าวถูกส่งตรวจหาสิ่งผิดปกติอย่างละเอียด
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจเกล็ดผงเครื่องดื่มช็อกโกแลตและน้ำตาลทรายแดง
ไม่พบสารเคมีใดแต่ในเครื่องดื่มช็อกโกแลตที่ผสมแล้ว
กลับพบแลนเนตหรือยาฆ่าแมลง
สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนำผลการตรวจให้ตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการ
สืบสวนขยายผลต่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องบังเอิญหรือเจตนา
ตำรวจได้สอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกระทั่งรู้ว่าเป็นฝีมือของบุคคลหนึ่ง
วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดตำรวจนำตัวธนัญญาหอมมาก
ครูประจำชั้นอนุบาลสามซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยวางยาเด็กเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช้เวลานานกว่าหกชั่วโมงสุดท้ายครูสาวสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุ
โดยวันเกิดเหตุเธอได้ผสมแลนเน็ตในเครื่องดื่มช็อกโกแลตที่ทางโรงเรียนได้เตรียมไว้
โดยมีส่วนผสมคือน้ำสะอาดนมข้นหวานน้ำตาลทรายแดงและผงช็อกโกแลต
โดยต้มในภาชนะขนาดใหญ่แล้วค่อยตักแบ่งให้เด็กได้ดื่มเป็นชั้นเรียน
โดยอนุบาลหนึ่งได้ดื่มหนึ่งในสี่ของถ้วยขณะที่อนุบาลสองได้ประมาณครึ่งถ้วย
และอนุบาลสามได้สามในสี่ของถ้วย
หลังดื่มไปไม่นานเด็กๆเริ่มมีอาการปวดท้องอาเจียนและน้ำลายฟูมปาก
ทางโรงเรียนจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุที่ธนัญญาลงมือกับลูกศิษย์ตัวน้อยอย่างอมหิต
เพราะเธอต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ
หลังถูกจับได้ว่ายักยอกทรัพย์ของเจ้าของโรงเรียนกว่าหนึ่งแสนบาท

และเธอเองก็ได้ดื่มเครื่องดื่มพิษนั้นด้วย
เพื่อเรียกร้องความเห็นใจว่าได้รับอันตรายร่วมกับเด็กนักเรียน
โดยเธอนำวิธีการวางยามาจากหนังสือรวมเหตุอาชญากรรมที่เธอชอบอ่านมาใช้ก่อเหตุ
หลังสอบปากคำตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชี้จุดซื้อและเน็ตจากร้านขายอาหารสัตว์
ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
ธนัญญาถูกนำตัวไปดำเนินคดีชดใช้ความผิดที่เธอได้ก่อไว้